มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ
สายใหม่ต้องรอด นะบอกว่าคบหาอยู่กินกับแฟนนุ่ม ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตนักมวยได้สิบเดือน ถูกทำร้ายร่างกาย
จนต้องหนีออกมา พอหนีออกมาฝ่ายชายเนี่ยไปแจ้งตำรวจ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่เธอเนี่ยเอาทรัพย์สินมา
แล้วอายัดทรัพย์สินซึ่งความจริงทั้งหมดเนี่ยมันคือทรัพย์สินของเธอ
เธอบอกเธอแปลกใจมากว่าตำรวจเนี่ยอายัดทรัพย์สินเธอได้ยังไง
ไม่ตรวจสอบไม่ถามเธอหน่อยเหรอ นั่นน่ะสิ

ฟังทางฝ่ายหญิงก่อนนะครับฝ่ายหญิงก็คือนางสาวนัทนิชา
โพทองนาคอายุสามสิบสี่ปีนี่ฮะมาร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
มาขอความเป็นธรรมหลังจากถูกตำรวจ
อ้างว่าตำรวจเนี่ยร่วมมือกับแฟนเก่าเธอกลั่นแกล้งเธอ
เป็นรายการที่ต่อยกันทางโทรทัศน์อะ ก็เอานี่ลูกก็ขึ้นเลยเนอะ จากนั้นก็
นี่ฮะ รู้จักทางแอปพลิเคชันนะแล้วก็ได้คุยกัน
ตกลงคบหากันในฐานะแฟนแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ด้วยกันในจังหวัดนครปฐม
ก็ตลอดเวลาสิบเดือนที่เจอกันเนี่ยคือคบกันเจ็ดเดือนแล้วก็เพิ่งแต่งได้สามเดือน
โดยไม่ได้จดทะเบียนนะเดี๋ยวฝ่ายชายเขาจะเล่าให้ฟังนะครับฝ่ายหญิงบอกว่า
ตอนที่อยู่ด้วยกันเธอเป็นคนจ่ายค่าเช่าบ้านทุกเดือน ค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวเธอก็ออกหมด ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอย่างนี้ ตอนคบกันเจ็ดเดือนไม่มีอะไร แต่แต่งสามเดือนเนี่ยแต่งกันวันแรกเนี่ยหลังแต่งแค่วันเดียวเนี่ย ฝ่ายชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยเริ่มใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายเธอด้วยหนักสุดถึงขั้นใช้มีดวิ่งไล่แทง

ความกับตำรวจ ให้ตำรวจเนี่ยอายัดรถซึ่งความจริงมันคือรถของเธอ ซื้อมาก่อนจะคบกัน แล้วให้อายัดเงินในบัญชีเธออีก หาว่าเธอเนี่ย เอาทองไปขโมยทองไป นี่ฮะเธอบอกเธอโทรไปถามตำรวจตำรวจบอกฝ่ายชายเนี่ยแจ้งความเอาไว้ว่าเธอขโมยทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์สินที่หามาด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องอา
ยัดไว้ก่อนแล้วให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันที่สอนอศาลาแดงที่นครปฐมนะฮะ ฝ่ายหญิงเนี่ยคือคุณนันทิชาเนี่ยนะฮะบอกว่าพอไปถึงสอนอศาลาแดงไปเจอแม่ฝ่ายชายนะครับ แม่ฝ่ายชายยื่นข้อเสนอว่าถ้าจะเลิกกันเนี่ยแต่แต่ไม่ได้จดทะเบียนนะอ่าถ้าจะเลิกกันก็แล้วแต่จะแยกกันเนี่ยแต่ ถ้าจะให้ถอนอายัดทรัพย์สินโดยเฉพาะรถยนต์ของเธอ ให้เอาเงินสองแสนบาทพร้อมกับทองคำ
ทเอามาให้ฝ่ายชายเพื่อเป็นการจบเรื่อง แต่เธอบอกเธอไม่เข้าใจว่าเธอทำอะไรผิด แล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยไปหมดเลยเนื่องจากฝ่าย

ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขาหลอนยาค่ะ
แบบกินเหล้าเมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอ๋อเขาเขาเขา

แล้วตำรวจมีสิทธิ์อะไรที่จะมาแบบ อายัดหนูแล้วที่พี่บอกว่า
จะไปเรียกใครมาเลยจะช่องไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเนี่ยแหละ หนูมาแล้ว
คือเราก็เลยถามไปยังสอนอสารแดงนะฮะ
ตามที่ฝ่ายหญิงเขาบอกเนี่ยเออไปอายัดบัญชีธนาคารเขา
สั่งห้ามเคลื่อนย้ายรถยนต์ไปอายัดรถเขามันยังไงกัน
ทางสนสารแดงบอกว่าไม่ได้อายัดนะฮะ

เฉย อ่าอืม
ทีนี้ไอ้คดีที่เกิดขึ้นฝ่ายหญิงเขาบอกว่า
มันอยู่นอกเขตความรับผิดชอบของสนสารแดงนะ
ทางตำรวจเนี่ย บอกว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย

แต่คนที่มาแจ้งความคือฝ่ายนักมวยอะนะ
เขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่สอนอสารแดง
ก็เลยรับเอาไว้ก่อนรับแจ้งความเอาไว้ก่อน

เพื่อให้เขามาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ทางฝ่ายหญิงเขาก็เลยถามกลับว่าเอออย่างนี้แล้วนี่
เท่ากับว่าอย่างนี้ก็ต้องปลดอายัดให้เขาสิ
ตำรวจบอกก็เดี๋ยวหลังจากจบสงครานอะ

อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะ
ทางสอนอสรแดงจะจะชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมก็ลองบอกมาก็ได้นะฮะ

แต่เพื่อความเป็นธรรมคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป

นี่คุณนพสิทธิ์จอกสุวรรณชื่อเล่นชื่อเฟิร์น

อายุสามสิบแปดปี ฝ่ายหญิงชื่อนัทนิชาอายุสามสิบสี่
ทางนพคุณพระศิษย์คุณพระศิษย์นะฮะ
คือทางคุณพระศิษย์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยทุกอย่างที่พูดออกมาเนี่ยโกหกทั้งหมด
เป็นเรื่องโกหก แล้วเขาก็ย้อนเล่าอดีตของเขาก่อนนะ
ทางพระศิษย์เนี่ยเขาบอกว่าตัวผมเนี่ยเคยติดคุกมีคดี
ตั้งแต่ปีห้าสามถึงปีหกสองนะ
แล้วตัวเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องการจัดการเงินทองทรัพย์สินต่าง
ทีนี้พอมาชกมวยต่างอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาก็ให้แม่เขาเป็นคนจัดการดูแลเรื่องของทรัพย์สินเงินทองให้
จากนั้นก็มีฝ่ายหญิงเข้ามาในชีวิต
ซึ่งฝ่ายหญิงมาเอาบัญชีของเขาไปทำเรื่องกู้ยืมเงิน
ได้เงินมาสามแสนเอาเงินไปปล่อยเงินกู้
โดยให้ตัวเขาเนี่ยพระสิทธิ์เนี่ยทำหน้าที่
ทวงเงินกู้ให้กับฝ่ายหญิง
ที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเป็นคนออกเงินซื้อรถ
ออกเงินค่าใช้จ่ายต่างในบ้านเนี่ยตอนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าไม่จริง เพราะตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยคือช่วยกันทำมาหากินนะฮะ อ่า ค่ะ อืม
ขายขนมก็มีขายผลไม้ดองก็มีขายรองเท้าด้วย
เงินที่ได้มาเป็นฝ่ายเขานี่แหละที่ให้ฝ่ายหญิงไปหมด
โดยฝ่ายหญิงเอาเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์มาคันหนึ่ง
บาทแต่นี่คือเงินที่หามาด้วยกัน
เพียงแต่เขาโอนให้เป็นชื่อฝ่ายหญิง
เรื่องทองห้าบาทที่ฝ่ายหญิงอ้าง ว่าตัวเข้าไปขอยืนยันว่านั่นคือทองของเขา
แล้วก็ขายใช้หนี้ให้กับฝ่ายหญิงไปแล้วเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
มีหลักฐานการโอนเงินส่วนนี้ให้กับเจ้าหนี้ของฝ่ายหญิงด้วย
หลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น
ฝ่ายหญิงได้ส่งข้อความมาหา
เขาบอกเขามีหลักฐานนี่บอกหนูขอโทษนะ

นี่เห็นไหมฮะฝั่งฝ่ายหญิงกับฝั่งฝ่ายชาย

แล้วขี่จักรยานยนต์ที่เพิ่งซื้อเนี่ยออกไปจากบ้าน

ซึ่งฝั่งคุณพระสิทธิ์เนี่ยเขาบอกไม่ได้เอาไปสิบบาทนะเอาไปยี่สิบบาท
เงินในบัญชีธนาคารอีกสี่แสนหก แถมยังทิ้งหนี้สินเอาไว้ให้เขาอีก
โดยที่หลักฐานทั้งหมดเนี่ย ฝ่ายหญิงก็เอาไปทั้งหมด
ก็เลยเป็นสาเหตุให้เขาต้องไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วขอให้อายัดทรัพย์สินต่างทั้งหมดเอาไว้ก่อน

เรื่องทำร้ายร่างกาย คุณประสิทธิ์เขาบอกผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยทำร้ายร่างกายเขา

ฝ่ายชายบอกว่าบาดแผลที่ฝ่ายหญิงเอามาให้สื่อมวลชนดู
หรือว่าเอาไปร้องกับเพจดังเนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนที่ไปเที่ยวเพชรบูรณ์ด้วยกัน
แล้วตอนนั้นทะเลาะกันเล็กน้อย

ส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงทำร้ายตัวเอง

เขาทำมาหลายคนแล้วนะ

มันเป็นผมไง มันเป็นผมไงซึ่งผมไม่ยอม
ผมบอกแล้วผมไม่ยอมแล้วผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ผมไม่เคยไปซ้อมครับถ้าผมไปซ้อมเขานะ
เขาเป็นคนอย่างนี้นะเขาถ่ายรูปไว้หมดแล้วจริง
แล้วไปดูในโทรศัพท์เขาได้ที่เขาทำร้ายหน้าตัวเองอะ
ในโทรศัพท์เขาอะ เขาตบเนี่ยเขาตบตีหน้าตัวเองหน้าตาเนี่ยบวมหมดเลย เขาตบหน้าตัวเอง
นี่ฝั่งฝ่ายชายเขาบอกอย่างนี้นะ ทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เราได้คุยกับแม่ของฝ่ายชายด้วยนะฮะแม่ของพระสิทธิ์นะฮะที่

แล้วก็บอกเรียกเงินสองแสนให้เอาทองมาคืนกี่บาทกี่บาท
ถึงจะจบเรื่องกันเนี่ยนี่ฮะคุณแม่อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
แม่บอกแม่นี่ไม่ชอบลูกสะพ้ายคนนี้เลย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยออกอุบายหลอกลวงลูกชาย
หลงรักหัวปักหัวปำแล้วชวนให้ปล่อยเงินกู้
ทั้งทั้งที่ครอบครัวเนี่ยเป็นมุสลิม ซึ่ง เขาห้ามไว้เรื่องแบบนี้ทำไม่ได้
ส่วนเรื่องที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าแม่ไปเรียกเงินสองแสน
ยืนยันว่าแม่ไม่เคยเรียก แม่ยังบอกด้วยว่า
ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงขับรถชนลูกชายตัวเองจนขาหัก เย็บไปร้อยเข็ม
แต่กลับมาออกข่าวว่าถูกลูกชายแม่ทำร้าย ทำให้แม่โมโหมาก
ไม่รู้เจตนาเหมือนกันว่าออกมาเรียกร้องเรื่องนี้เพื่ออะไร
ตอนแต่งงานกันค่าใช้จ่ายในงานแต่งในงานแต่งเนี่ยจริงแล้วเนี่ย

ยืนยันว่าทางฝั่งแม่กับลูกชายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะถือว่าทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง